สาวเอาทั้งเสื้อชั้นในเอาทั้งกางเกงในไปซักในเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ
แต่ทีนี้พอไปเก็บกลับมา เอ้ากางกางเกงในดู เอากางเกงในเป็นรูตรงเป้า อืม อืม อ้าว
ก็เลยสงสัยฮะมาขอเจ้าของร้านเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเนี่ยดูวงจรปิดกันซะหน่อย
ก็เจอเหตุการณ์แบบนี้คุณผู้ชายคนนี้มาเปิดฝาเครื่องซักผ้า
แล้วก็พยายามเลือกนะคุณเลือกสิ่งที่ซักอยู่ข้างใน
ตอนแรกเปิดฝาตู้นั้นไปเจอกางเกงผู้ชายไปเจอกางเกงในผู้ชาย
ไม่เอา พอมาเปิดตู้นี้เจอกางเกงในของสาวๆกางเกงในผู้หญิง เออ
เอามาทำแบบทำอะไรดีคุณทำอนาจารย์ซะเลย
ทำไมรู้ไหมฮะเขาก็เอาไป ถูเป้าเขา

ไม่รู้วิธีการยังไงของเขาหรือว่าไปทำอะไรต่อเนี่ยฮะ
แต่ว่าส่งกลับคืนนะส่งกลับเข้าเครื่องเหมือนเดิม
กางเกงในของสาวเหล่านั้นเป้าเป็นรูเลยคุณ
นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านซักผ้าหยอดเหรียญร้านสะดวกซัก
ภายในซอยทองคำอุทิศหรือว่าซอยกระเทยหน้ามราชภัฏอุดรธานี
ตำบลหมากแข้งอำเภอจังหวัดอุดรธานีนะครับ
กางเกงในทั้งหลายทั้งแหล่ของสาวที่ถูกส่งกลับมาคืน
ในเครื่องซักผ้าแล้วสาวก็มาเก็บไป
กางดูเนี่ยมีรูที่เป้า สาวตกอกตกใจ
แล้วก็มาขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็เอาภาพเหล่านี้แหละครับ
ไปเป็นหลักฐานให้ตำรวจดำเนินคดีนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ที่ร้านสะดวกซักในซอยทองคำอุทิศในจุดที่เกิดเหตุนี่แหละครับ
เพื่อหาข้อมูลเบาะแสของคนร้ายเพิ่มเติม
ใจและความเชื่อมั่นให้กับผู้ประกอบการร้านซักผ้าและลูกค้าที่มาใช้บริการรวมถึงตรงนี้เป็นแหล่งหอพักไงคุณหอพักของนักศึกษาทั้งนั้นเลยนะครับก็จะต้องสร้างความมั่นใจเชื่อมั่นให้กับหญิงสาวที่อาศัยอยู่

นางสาวพัทรวดีเจ้าของร้านสะดวกซักบอกว่า
โอ้โหฉันก็ตกใจนะเพิ่งเจอเหตุการณ์โจรโรคจิตครั้งแรก
หลังเกิดเหตุได้พาผู้เสียหายไปแจ้งความไว้แล้ว
แล้วก็อยากให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มโจรโรคจิตมาให้ได้โดยเร็ว
เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับผู้หญิงแถวนี้นะครับ
ส่วนน้องผู้เสียหายคือน้องที่กางเกงในเป็นรูนะ
น้องวราพรอินทรสิตเนี่ย
นำชุดชั้นในมาซักในช่วงเย็นของวันเกิดเหตุนี่แหละครับ
แล้วก็ตอนมาเอากลับไปเวลาสักประมาณสองทุ่ม

ปรากฏว่าเป้ากางเกงในถูกเจาะ
แล้วก็ตัดเป็นรูโหวห้าตัวคุณ

แล้วก็เลยมาขอภาพจากกล้องวงจรปิดของร้าน
แล้วก็พบเจอพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้
จึงนำไปเป็นหลักฐานในการแจ้งความร้องทุกข์
ไว้ที่สพเมืองอุดรธานีในวันที่ สิบ

เพราะว่ารู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะ
อันนี้ถ้าเป็นผู้หญิงก็กลัวกันทั้งซอยนะคะ

หากยังจับไม่ได้ก็โอ้โหกลัวอยู่
ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเอาชุดชั้นในมาซัก
สงสัยช่วงนี้ต้องซักมือเองที่หอแล้ว
ไม่ต้องเอามาส่งมาหย่อนเครื่องแล้ว
แล้วก็คาดว่าโจรโรคจิตรายนี้น่าจะเคยก่อเหตุจากที่อื่นมาแล้วด้วยนะครับ
ทีนี้ด้านของตำรวจสพเมืองอุดรธานีก็เปิดเผยนะครับ
หลังจากโจรโรคจิตก่อเหตุขโมยกางเกงใน

หัวหน้าชุดตำรวจสายตรวจอินซี
มันออกตรวจตราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

เพราะกลัวว่าคนร้ายจะกลับมาก่อเหตุอีกนะครับ
ซึ่งขณะนี้ตำรวจสืบสวนได้แกะรอยคนร้าย

คาดว่าจะจับตัวได้ในเร็วนี้นะครับ

ว่าจับภาพการหลบหนีได้อีกหรือเปล่านะครับ
เอาจริงคนสมัยนี้ประหลาดอะ

อะเออ